มาดูเหตุนี้ก่อนเพราะว่าเกิดเหตุเพลิงไหม้
เป็นเพลิงไหม้โกดังเก็บแอร์ในพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการนะครับ

เครื่องแอร์แล้วก็บรรดาสิ่งของที่อยู่ภายในโกดังเนี่ยนะฮะ
แอร์เนี่ยสองร้อยเครื่องโอ้ถูกเผากลายเป็นซากเลยนะครับ
รถบงรถเบนท์ที่อยู่ในโกดังถูกเผากลายเป็นซากแบบนี้แหละครับ
ตำรวจสพเมืองสมุทรประการพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ดับเพลิงนะครับ
ก็เร่งนำรถน้ำกว่าสิบคัน
ระงับเหตุเพลิงไหม้โกดังเก็บแอร์ของบริษัทสหชัยแอร์ปากน้ำจำกัด
อยู่ภายในซอยบุญสิริตำบลบางเมืองอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการนะครับ
โดยไฟได้โหมลุกไหม้โกดังชั้นเดียว
ซึ่งเป็นที่เก็บเครื่องปรับอากาศแล้วก็อุปกรณ์ติดตั้งแอร์
ภายในโกดังยังมีรถเบ้นป้ายแดงนะครับหมายเลขทะเบียนนหนูหนึ่งหกแปดแปดกรุงเทพมหานคร
แล้วก็รถยนต์กระบะจอดอยู่เพลิงโหมลุกไหม้อย่างรุนแรงนะครับ
เจ้าหน้าที่ใช้เวลาในการดับเพลิงหนึ่งชั่วโมงควบคุมเอาไว้ได้
ต้องฉีดน้ำคอยระงับไม่ให้เพลิงปะทุขึ้นมาอีกนะครับ
เหตุมันเกิดขึ้นกลางดึกเลยนะฮะตีสองที่ผ่านมา
หลังเพลิงสงบการตรวจสอบภายในความเสียหายภายใน
ก็พบรถยนต์ถูกไฟไหม้หลายคันทั้งรถเบ้นป้ายแดง
รถกระบะนิสันนวาร่ารถจักรยานยนต์
รวมถึงแอร์ใหม่ที่เก็บไว้ภายในโกดังกว่า สองร้อย เครื่องนะฮะ
ถูกเพลิงเผาผลาญได้รับความเสียหายทั้งหมดนะครับ
รวมถึงตัวอาคารคือตัวโกดัง
แล้วก็ห้องนอนของพนักงานอีกสามห้อง
มูลค่าความเสียหายคาดว่าไม่ต่ำกว่าเจ็ดล้านบาทครับ
นายวิชาณตั้งจิตซึ่งเป็นคนงานของบริษัทแห่งนี้

จู่ก็มีกลุ่มควันจำนวนมากลอยฟุ้งเข้ามาในห้องนอน
พวกเขาหายใจไม่ออกแล้วก็สะดุ้งตื่นนะครับ
รีบเปิดประตูออกมาดูโอ้โหเห็นเปลวเพลิงลุกไหม้อยู่บริเวณหน้าห้องน้ำ
ก็เลยพยายามที่จะระงับเพลิงเองนะครับ
เอาถังเคมีไปดับเพลิงช่วยกันฉีดสกัด
แต่เขาบอกเอาไม่อยู่เอาไม่อยู่จริง
เนื่องจากเพลิงลุกไหม้ลุกลามไปอย่างรวดเร็ว
ตรงฉนวนท่อแอร์ซึ่งเป็นโฟมนะฮะ
ทำให้เพลิงลุกไหม้อย่างรุนแรง
ทั้งหมดที่ตอนแรกจะระงับเพลิงเองเนี่ยนะคุณ
ไม่ไหวแล้วฮะพากันวิ่งหนีตายออกมาด้านนอก
แล้วก็ช่วยกันขนรถจักรยานยนต์ออกมา
พยายามเอาออกมาออกมาได้เพียงสองคันเท่านั้นนะครับ
ก่อนที่อุปกรณ์ทั้งหมดทั้งรถยนต์รถจักรยานยนต์คันอื่น
รวมถึงเครื่องแอร์ต่างจะถูกไฟลุกไหม้ทั้งโกดังเลยนะครับ

น่าจะเกิดจากกระแสไฟฟ้าลัดวงจร
แล้วก็มีการประสานเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานนั้น
เข้าตรวจหาสาเหตุการเกิดเพลิงไหม้ที่แท้จริง
เพื่อที่จะ ดำเนินการตามกฎหมายต่อไปนะครับ
นี่เป็นเหตุระทึกที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้นะครับ